มาดูตำรวจปิดคดีนี้กันหน่อยค่ะคดีที่คนร้ายใช้ปืนบีบีกันไปปล้นร้านทองห้างดังแห่งหนึ่ง
แถวรังสิตคลองสี่คุณผู้ชมค่ะ ใช้ปืนบีบีกันนะคะไปชิงทอง
แล้วก็ได้ทองไปจำนวนนึงเลยล่าสุดตำรวจจับได้แล้วค่ะคนร้ายรายนี้
ไปจับได้ตอนไหนรู้ไหมกำลังอยู่ในทริปล่องเรือเลยค่ะนะคะ
กำลังมีความสุขกำลังใช้เงินเลย เนี่ยค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้ถ้าย้อนไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยานะคะ
คนร้ายวางแผนมาอย่างดีแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดค่ะ
นายณพฤษอายุยี่สิบหกปีนะคะก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วร่องรอยก็หายไปแถวถนนคลองหลวง
ทำไมร่องลอยถึงหายไปนะคะ
ตำรวจสพธัญบุรีเขามาสืบได้ค่ะ
ว่าคนร้ายเนี่ยหาจุดบอดของกล้องวงจรปิดก่อน
ตรงไหนที่กล้องวงจรปิดมองไม่เห็นเอารถตู้ทึบไปจอดไว้
พอชิงทองเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์หนี
เสร็จแล้วมาถึงจุดนี้เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถตู้

คนก็ไม่ได้ตามต่อตามต่อไม่ได้ร่องรอยมอเตอร์ไซค์หายไป
แต่ว่าก็เก่งสู้ตำรวจไม่ได้ค่ะสุดท้ายเนี่ย
ชุดสืบใช้เวลาหาตัวไม่นานได้ข้อมูลค่ะ
ว่านายนพฤษจะไปที่ท่าเรือนำเที่ยวพังงา
ประสานตำรวจภูทรภาคแปดเข้าควบคุมตัว
เป็นจังหวะที่นายนพฤษกำลังจะลงเรือไปกับเพื่อนพอดีนะคะ
นายนพฤษบอกว่าทริปล่องเรือตกปลาเนี่ยจองนานแล้ว
แต่ตัวเองเอาเงินไปใช้หมดก็เลยตัดสินใจปล้นร้านทอง
ก็ดูลาดเหล่าสองวันแล้วลงมือได้ทองไปก็เอาไปขายจนหมด
ส่วนใหญ่เอาไปหลอมขายเอาเงินมาจ่ายค่าเรือ เจ็ดหมื่น บาท
ซื้ออุปกรณ์ตกปลาเป็นแสนแล้วบางส่วนก็เอาไปให้แฟนเอาไปขาย
เงินที่เหลือเอาไว้ใช้ส่วนตัวนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ
พร้อมกับใช้ภานะเพื่อสะดวกในการกระทำผิดและหลบหนีการจับกลุ่มค่ะ